สวัสดีครับ
เฮ้ย

กระเจียวบานต้องไปทานกับหมี่

ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีนะคะ

มีเมนูเด็ดเป็นที่แบบเล่าขานมาเป็นตำนานคือหมี่กะทิ
แล้วหมี่กะทิปัจจุบันหาทานไม่ง่ายนะคุณ
แบบอร่อยที่ถั่วเยอะเนี่ยนะคะ
ซึ่งหมี่กะทิเจ้านี้เป็นเจ้าเดียวที่คนอุดรธานีรู้จักกันมายาวนาน
มีทั้งลูกค้ามานั่งกินที่ร้านรวมถึงซื้อกลับบ้านด้วย
เลือดเขาดิเป็นก้อนมาเลย
ไม่ใช่แค่หมี่กะทินะคุณชนะน้องใบตอง
ยังมีขนมจีนน้ำยาป่าน้ำยากะทิ
มีส้มตำมีของหวานก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นด้วย
แล้วเขามีเมนูใหม่ให้ลูกค้าลองชิม
มากมายหลากหลายขนาดนี้ไปถามเจ้าของร้านแม่หนูหน่อย

ตุ้มบอกว่าได้เคล็ดลับการทำหมี่กะทิมาจากคุณแม่
ซึ่งก็สืบทอดมายาวนานสี่สิบปีสี่สิบปี
ลับนะของการทำหมี่กะทิคือ
เส้น เส้นที่นำมาใช้จะต้องเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก

เพราะมันจะเหนียวนุ่มแล้วก็อร่อยกว่าเส้นหมี่ด้วย
ราคาก็ถูกใจสามสิบบาทพิเศษสี่สิบบาทเท่านั้นเอง
เราขอแนะนำนะร้านเจ๊แม่หนูอะร้านเจ๊ตุ้มแม่หนูนี่แหละนะคะ
อยู่ที่อุดรธานีนะเปิดขายอยู่ในตลาดโพศี
เวลาสิบโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นหยุดวันอาทิตย์ ครับ
ไปทานกันวันอื่นนะอย่าไปทานวันอาทิตย์นะ

หยุดค่ะ ไป หาร้านไม่เจอเขาขายตรงไหนอะไร หยุดวัน อาทิตย์

ไปให้ถูกวันแล้วจะได้กินหมี่อร่อยจ้า